เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับตำรวจบุกบ้านเจ๊ข้าวฮะนะครับ
เจ้าแม่เงินกู้ฉี่ใส่หน้าลูกหนี้
แล้วเธอยอมรับว่าเธอทำจริงด้วยนะ
ยอมรับว่าเธอทำจริงด้วยคือเรื่องนี้นะครับ
นี่ฮะเนี่ยอาร์มอาร์มเนี่ยที่ใส่หน้ากากสีดำเนี่ยนะครับ
เขาไปแจ้งความแล้วขอความเป็นธรรมจากตำรวจกองปราบปราม
ว่าถูกเจ๊ข้าวสระบุรีนะครับฉายาของเธอ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการโพสต์ประจาน

ในอาร์มเล่าแบบนี้เล่าไปร้องไห้ไปคุณผู้ชมดูนะฮะ
เขาบอกเขามีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์ส่งของ
แล้วก็ไลฟ์ขายสินค้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย
โดยแต่ละวันเนี่ยเขาจะรับงานส่งของให้เจ๊ข้าว
วันละสี่ห้างานก่อนนะครับ
กระทั่งวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ
ด้วยความเจตนาดีทักไปถามเจ๊ข้าวเจ๊ข้าวเอาเปล่าเก้าหมื่นนะ
แต่เจ๊ข้าวบอกว่าแพงไปจากนั้นก็ไม่ได้ตอบข้อความอะไรอีก
คนจริงไม่พูดเยอะสามใบเก้าหมื่นครับ

พอเจ๊ข้าวเห็นเจ๊ก้าวปรี๊ดแตกนะ

เออแบบคนจริงอะไรอย่างนี้เออนะฮะ
เนี่ยครับปรี๊ดแตกเลยคิดว่าไปเยาะเย้ย
แล้วแบบประมาณว่าไม่มีปัญญาซื้อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะ
เจ๊ข้าวเนี่ยคอมเมนต์ใต้โพสต์ทัวร์เงิน หนึ่งพัน บาท
เขาก็เลยแสดงสลิปโอนเงินนะ

ลูกน้องเจ๊ข้าวมาหาเขาถึงที่บ้าน
แล้วช่วงเกือบเที่ยงคืน นะมาดึกแล้วบอก
ตอนนี้เจ๊ข้าวโกรธมากนะรีบไปขอโทษซะนะ
ในอามรีบไปครับรีบขี่รถไปหาเจ๊ข้าวที่บ้านทันที
เพราะเกรงว่าเรื่องมันจะบานปลาย
พอไปถึงฮะเจ๊ข้าวสั่งนอนอามนอนลง

ในสภาพที่ใส่ชุดนอน
อาร์มบอกนะผมไม่ได้พูดนะเนี่ยอาร์มบอกนะอาร์มบอกดูเหมือนเขาพยายาม
เล็งให้ปัสสาวะลงตรงปากด้วยนะ

พอตั้งสติได้เขาบอกเขาก้มลงกราบเท้าแล้วก็ออกจากบ้านมา
หลังจากนั้นเหตุการณ์นี้นะครับเขาก็บอกว่าอยากจะให้มันจบอะ
ก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความ เพราะเจ๊ข้าวเนี่ย อามบอกอีกนะ
บอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนะแต่กลายเป็นว่าเจ๊ข้าวไม่ยอมจบครับ
โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องปัสสาวะรดหน้านะครับ นะฮะเขา บ่นยาวเลยนะครับ
แม่หนึ่งประโยคนี่ คุณผู้ชมอ่านเองดีกว่านะคุณผู้ชมอ่านเองดีกว่านะครับ
โพสต์นี้แหละทำให้ในอามเนี่ยรู้สึกว่าถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี
ทำให้เขาเนี่ยอับอายนะครับแต่ถ้าจะไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
ทำไมไม่แจ้งท้องที่อะมาตั้งไกลเขาบอกว่าก็ กลัวไง
กลัวคดีไม่คืบเพราะว่าเจ๊ข้าวเนี่ยที่อาร์มบอกเขาบอกว่าเขาคิดว่าเจ๊ข้าวเป็นผู้มีอิทธิพล
ยังไม่หมดแค่อาร์ม นางสาวปั๊บบ้างนะนางสาวพักขพรหน่อสูงเนินมากับอาร์มมาเล่าบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นขึ้นกับเธอเนี่ยมันสิบแปดเมษายนเธอไปจ่ายตลาดแล้วถูกเจ๊ข้าวกับลูกน้อง
บอกว่ามาเป็นสิบนะ มากกว่าสิบคนมาล้อมรถทวงหนี้ห้าหมื่นบาทเธอบอกว่าเธอจ่ายแล้วครึ่งหนึ่งนะ
เธอจ่ายแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาทนะพอไม่มีเงินให้โดนเอาโทรศัพท์มือถือตบหน้าครับ
เนี่ยฮะแล้วบังคับให้กราบเท้า บังคับให้กราบเท้าแล้วก็ขู่อีกว่าเจอที่ไหนเดี๋ยวจะกระทืบซ้ำ
นี่เธอเล่านะเธอจึงไปแจ้งความไปที่สภ.เมืองสระบุรีครับตั้งแต่ยี่สิบเมษายนแต่คดีไม่คืบ
ทีมข่าวนะครับไปที่บ้านของเจ๊ข้าวที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
จะไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเจอสามีเจ๊ข้าวฮะนะครับแล้วก็น้องชาย
สามีเจ๊ข้าวเนี่ยออกมาเล่าแล้วก็ยอมรับบอกว่าเสื้อสีเหลืองนะฮะเสื้อสีเหลืองสามีเจ๊ข้าว
ภรรยาเนี่ยปัสสาวะรถหน้าเขาจริงแหละแล้วก็ถูกท้าทายไงถูกท้าทายบอก
คนอย่างผมแปลงคำหน่อยกันนะ คนอย่างคุณเนี่ยจะมีน้ำหน้าอะไรมาทำฉันได้นะครับ
ทำให้ภรรยาโกรธครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเหลือในอามมาตลอด
แต่ไม่เคยสำนึกบุญคุณเขาว่าแบบนั้นโพสต์ด่าแขวะบ้างลงเฟซบุ๊ก
แล้วกล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลก็ไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องที่ไปแจ้งความกองปราบเหรอเชื่อว่าฝ่ายตรงข้าม

แล้วก็ชุดสืบสวนเมืองสระบุรีกว่าสามสิบนาย
เอาหมายค้นไปค้นบ้านของนางเพ็ญสิริวิเชียนหรือเจ๊ข้าว
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงคดี
แต่ได้เก็บเช็คเงินสดสามแสนบาทโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ของเจ๊ข้าวกับสามีนะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบ
แล้วก็คุมตัวเจ๊ข้าวกับสามีไปสอบสวนที่โรงพัก
ข้าวสารภาพครับบอกว่าปัสสาวะรถหน้าจริงนะ
เพราะโมโหมากแต่ไม่ได้กรอกปากนะไม่ได้กรอกปาก
นี่ฮะนี่ฮะเจ๊ข้าวกับสามีมาที่โรงพักครับ
คือโมโหนะทำแบบนั้นจริงเธอไม่ได้อยากทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บ
แต่อยากจะสั่งสอนโอ้สั่งสอนด้วยวิธีนี้เลยนะฮะ
รับข้อกล่าวหาสามข้อฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
ดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้า สาม

อ้าวเราให้เจ๊ข้าวพูดบ้าง
อารมณ์โมโหว่า ใช่ค่ะรับสารภาพว่าทำจริงแล้วตอนฉี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้นั่งฉี่กรอกปากหรืออะไรเลย นั่งฉี่กรอกปากไล่จากหัวจรดเท้า ค่ะ ไล่จากเท้าไปหัวด้วยนะ

ว่าความเหมาะสมอะไรเป็นยังไงก็แล้วกัน